ส่วนอีกหนึ่งสีสันคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นเลยครับ
คนนี้คือนายไมตรีจิตินันนะครับเป็นนักรังศรีการแพทย์วัย สี่สิบเอ็ด ปีครับ
เขาเคยตัดผมเป็นรูปใบหน้าของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
และทริสตองโดในเกมที่ไทยพบกับซาอุดีอาราเบียมาแล้ว
ซึ่งล่าสุดครับมาอีกแล้วมาในทรงผมใหม่เพื่อเชียร์ไทยเจอกับญี่ปุ่นนะครับ
คราวนี้เนี่ยให้ร้านศิลปะแกะลายผมในย่านเพชรเกษมนะครับ
ช่วยออกแบบให้เป็นการประจันหน้ากันของสองกุญสือ
ก็คือซิโก้และวาฮิตฮาลีฮอสซิชนะครับ
สองกุญสือของทั้งสองทีมไทยกับญี่ปุ่นนะครับ
นายไมตรีเนี่ยเขาบอกว่าอยากเห็นไทยชนะญี่ปุ่นให้ได้
เพื่อลบฝันร้ายจากในนัดที่แล้วนะครับ
พร้อมกับยืนยันว่าจะไปส่งเสียงเชียร์หน้าสนามอย่างแน่นอน

อันนี้น่ายินดีแล้วก็น่าตรบมือให้นะครับ

ใครเห็นเนี่ยก็จะขอถ่ายรูปกันประจำหมดแล้วนะครับ
เป็นสีสันหนึ่งคนหน้าสนามฟุตบอลนะครับของทีมชาติไทย